เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับไอซ์สรรยูจู่ค่ะได้มีการทวิตข้อความข้อความหนึ่งนะคะ
ที่หลายคนมองว่าจะเป็นการพาดพิงไปถึงโอ๊ตปราโมทหรือเปล่า
คือเขาทวิตเอาไว้ว่าทำไมสมัยนี้คนพูดจาไม่สุภาพ
ถึงได้รับความสนใจจากสังคม
ซึ่งแฟนหลายคนต่างก็คิดว่าไอซ์เนี่ยคงจะว่ากล่าวไปถึงโอ๊ตปราโมทหรือเปล่า
พอเจอตัวหนุ่มโอ๊ตก็เลยขอถามกันสักนิดนึงว่า
น้อยอกน้อยใจไหมที่คนมองเขาในแง่ลบ

เคลียร์กับคุณไอซ์เรียบร้อยแล้วและไม่ซีเรียส
หากคนจะติดภาพนั้นเพราะเจ้าตัวรู้ในเรื่องของการละเทศะเสมอจ้า
เราไม่ได้ว่าโอ๊ตนะเราก็ไม่อยากให้กระทบกระทั่งกัน
คือเราหมายถึงคนอื่นเราไม่ได้ซีเรียสเลยไอซ์คือ
คือเราเข้าใจคือแต่ละคนก็มีความคิดที่แตกต่างกันออกไป

ไม่น้อยครับก็ผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้คำหยาบคายเพื่อด่าคนอื่น
คือผมใช้คำหยาบคายกับเพื่อนสนิทแล้วก็รู้การละเทศะ
อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างคือดูให้เป็นความบันเทิงได้
แต่ว่าถึงเวลาจริงแล้วถ้าเราอยู่กับผู้ใหญ่
อยู่กับผู้ปกครองก็ควรจะต้องมีการรัฐเทศะ
ทุกอย่างนะคะมันขึ้นอยู่กับบริบทของการละเทศะต่อสถานการณ์ต่างด้วยนะ
ส่วนความสัมพันธ์ค่ะกับแพทย์นับประพาที่หลายคนเนี่ยเชียร์เหลือเกินให้จิ้นกันจริงนะคะกับหนุ่มโอ๊ต
ซึ่งหนุ่มโอ๊ตเองยืนยันคำเดิมนะคะว่าไม่มีอะไรพัฒนาไปมากกว่าการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ

เนี่ยแล้วเนี่ยพอพี่สัมภาษณ์ไปใช่ไหม

เลสซิ่งอย่าไปเชื่อมันลูกไอ้ลุงเนี่ยมัน
เป็นกรยานิมิตที่ดีแล้วก็ผมว่าทุกวันนี้
บรรยากาศในรายการแล้วก็บรรยากาศเวลาเราเจอกันมันสนุกมาก

เขาก็มีความสนิทสนมความเป็นกันเองนะคะ
แต่ถ้าจะให้จิ้นจนกลายเป็นคู่จริงเนี่ย
มันไม่มีทางพัฒนาไปได้หรอกนะเขาเป็นเพื่อนกันนะ
จิ้นก็จิ้นแต่ดิฉันชอบท็อปคอมเมนต์สุดแล้ว